ได้เวลามากัดให้สะบัดกับเราสองคนใน
คู่กัดสะบัดข่าวเสาร์อาทิตย์

เจอกับผมชนะและคุณชิสาหัวม้วนนะครับ
วันนี้เนี่ยมีความเป็นสปริงเด้ง

ผู้หญิงเวลาม้วนผมเนี่ยมันจะเพิ่มความสวย
ความน่าหลงไหลไปอีกหนึ่งระดับ

ในช่วงบ่ายเย็นของวันอาทิตย์แบบนี้
อย่าลืมส่งไลน์มาคุยกันหน้าจอด้วยนะคะ
รายการใหม่แกะกล่องของเรา
ห้า กันยายนนี้มีนัดกับทางไทยรัฐทีวีนะ

รายการเปิดปากกับภาคภูมิฮะ
ที่จะมาเปิดความจริง

และนี่พี่อุ๋ยภาคภูมิพันธ์สถิตย์
นักข่าวตัวจริงของไทยรัฐทีวี
จะมาพูดคุยถึงเรื่องราวต่างที่เป็นประเด็นในสังคม
และจะเชิญคนในข่าวมาพูดคุยกันแบบสดด้วย
เอาให้รู้กันไปเลยนะคะเรื่องจริงเป็นอย่างไรนะคะ
เตรียมเปิดปากรับความจริงกันได้นะคะ
พรุ่งนี้ห้ากันยายนนะคะเวลาบ่ายสามโมง

บางคนสงสัยแล้วรายการคู่กัดสะบัดข่าววันธรรมดา

ยังเจอกันอยู่นะคะแต่ขยบเวลาขึ้นไปอีกหนึ่งชั่วโมง

เองนะคะเอาล่ะคุณผู้ชมแล้วเดี๋ยว
แป๊บเดียวค่ะเราจะมาดูนะคะว่า
สาวน้อยคนนี้เขากำลังจะทำอะไร
เรียกได้ว่าเล่นเอาคุณพ่อเนี่ยตกกระใจหมดเลยค่ะ
เกิดอะไรขึ้นเดี๋ยวกลับมาตามต่อแบบชัดใน
คู่กัดสะบัดข่าว
สนุกสนานกับคู่กัดสะบัดข่าวกันต่อ
ไปเจอพ่อลูกคู่หนึ่ง
ก็คุยกันสนุกสนานหัวเราะคิกคัก
แล้วอยากรู้ว่าเกิดอะไรขึ้นก็ไปดูแคปชั่น
แล้วเขาบอกว่าลูกสาวไปฉีดฟิลเลอร์ปากมา
อยากให้พ่อดูพ่อจะว่ายังไงไปดูกันค่ะ
ปากมา หนูไปเติมฟิลเลอร์ปากมา ก็มันสลายแล้วไงอันเดิม ตอนฉีดได้บาท ตอนฉีดห้าพันฉีดสลายก็ห้า

พ่อบอกฉีดปากเจอ
ฉีดปากเจิกหรือฉีดฟิลเลอร์ที่สาวนิยมกัน

เป็นกระจับหน้าจุ่มพิษจุ๊บแบบนี้
แต่ทีนี้คุณลูกเขาอาจจะเคยฉีดจริงไม่จริงไม่รู้แหละ
แต่ว่าตอนนี้คลิปที่เห็นอยู่เนี่ยคือเขาแกล้งคุณพ่อ

เอากาวติดขนตามาแปะที่บริเวณริมฝีปากบน
แล้วก็ดันปากให้มันดูเผยอขึ้น
มันดูปากโจบวมนิดนึง
แล้วไปแกล้งคุณพ่อบอกพ่อหนูฉีดมาห้าพัน

แล้วแอบเป็นห่วงว่าเฮ้ยมันจะบวมแบบนี้ไปอีกนานไหม

เอานี่ลูกจากโอ้โห

กลายเป็นมิจฉาชีพไปแล้ว เปลี่ยนทันที
เลยค่ะคุณแหมคุณพ่อค่ะถ้าคุณพ่อไม่อยากให้
หนูปากเจออย่างนี้คุณพ่อก็ต้องให้ตังค์หนูไปฉีดสลายให้มันยุบลง พ่อจะโดนหลอกไหมคุณว่า เฮ้ยลูก
คงจะแซวเล่นแหละคงไม่เอาจริงหรอก เออคุณพ่อคงรู้ทันอยู่หรอกเนาะเป็นคลิปคอนเทนต์น่ารักเนี่ยคู่นี้บ้านนี้
รักจริงๆดิฉันไปดูแล้วก็มีอีกหลายคลิปนะพ่อลูกเขาก็มีมุกอะไรสนุกๆคุยกันแบบนี้ เอาไปตามต่อไปดูกันเพลินๆได้อีกนะคะใน TikTok ของคุณเอ็มมีโมจูลี่ค่ะ อืม สุดท้าย ค่ะทำได้ทำเลยค่ะ ครับ อ๋อเอาอย่างว่าผู้หญิงอย่าหยุดสวย คุณผู้ชมครับเดี๋ยวเราจะพักกันอีกแป๊บเดียวนะครับช่วงหน้า

โดยเฉพาะใครที่เล่นพวกแอปหาคู่
อาจจะตกเป็นเหยื่อแบบนี้ก็ได้นะ
แล้วเรื่องราวมันเป็นอย่างไรเดี๋ยวกลับมาตามต่อกันแบบชัดได้
คู่กัดสะบัดข่าว
คุณผู้ชมครับยังส่งข้อความไลน์มาทักทายกันได้นะ
ในวันหยุดเสาร์อาทิตย์อย่างนี้โดยเฉพาะอย่างยิ่งวันอาทิตย์
ไม่อยากให้นั่งเฉยดูเราไปแบบชิว
ส่งมาหน่อยสิทักทายกันมาก็ได้นะครับผ่าน
ช่องทางไลน์เดี๋ยวจะขึ้นข้อความสดตรงนี้นะครับ
คุณผู้ชมอยากถามคุณผู้ชมว่าเคยเจอข่าวพวกประเภทหลอกซื้อหลอกขายหรือเปล่า?
ช่วงนี้ข่าวปลอมมันเยอะนะ

เพราะล่าสุดเราไปดูมานะครับ
เขามีข่าวมาว่าสำนักงานประกันสังคมจะขายข้าวหอมมะลิเหรอ

ข่าวนี้บอกก่อนข่าวปลอมนะครับ

ทีมงานของเรานะฮะทำการไปเช็คมาแล้วฮะว่า
ที่เขาแชร์กันในข่าวนี้เนี่ยมันจริงหรือเปล่า
นี่ครับทางสำนักงานประกันสังคม
ก็ออกมายืนยันเองเลยนะครับว่าไอ้ข่าวนี้เนี่ยมันเป็นข่าวปลอม
ทางสำนักงานเนี่ยเขาไม่ได้มาขายข้าวแต่อย่างใด
แล้วก็ไม่เกี่ยวกับการซื้อขายข้าวทุกชนิดเลยแม้แต่น้อยนะคะ
ออกมาเตือนแบบนี้เพราะไม่อยากให้ประชาชนเข้าใจผิด
หลงเชื่อแล้วจะโดนมิจฉาชีพหลอกเอาข้อมูลไปด้วย
เพราะว่ายุคนี้ข้าวมันแพงคุณชิสา

ใช่ค่ะหลาย เขาก็อยากจะลดต้นทุน
ชาวบ้านก็อยากจะซื้อของถูกก็ไปเจอกับไอ้ข่าวพวกนี้
แล้วไปทำตามเข้าไปซื้อไปสั่งเข้าโอนเงินให้
คิดว่าจะมาส่งให้ถึงที่ ปรากฏ

เงินก็หายนะข้อมูลก็ถูกมิจฉาชีพลวงไปอีกต่างหาก
ยังไงก็ตามเนอะตรวจสอบข้อมูลเกี่ยวกับข่าวแชร์ต่าง
ให้ถูกต้องนะคะโดยวิธีการที่เช็คจากต้นสังกัดจริง
ถ้าหากว่าเป็นทางกระทรวงแรงงาน
หรือว่าข้อมูลของทางสำนักงานประกันสังคมเนี่ย
สายด่วนนะเขามีนะตามนี้เลยหนึ่งห้าศูนย์หกนะ
หรืออะไรไม่แน่ใจก็อย่าเพิ่งตัดสินใจซื้อทันที
ก็ลองถามเพื่อนบ้านหรือว่าหน่วยงานที่เกี่ยวข้องดูนะคะ

ไปดูอีกเรื่องหนึ่งค่ะก็คือสถานการณ์ของการแพร่ระบาดโควิด สิบเก้า
ที่ผ่านมาหลายคนเป็นกันแล้ว

เป็นหรือไม่เป็นก็ไม่ใช่เรื่องอะไรใหญ่โต
แต่สำคัญคือเราก็ต้องดูแลตัวเองให้แข็งแรง

เมื่อช่วงวันที่ ยี่สิบแปด สิงหาคมที่ผ่านมา

เผื่อว่าใครอาจจะยังไม่ได้ติดตามหรือทราบเรื่องนี้
รองศาสตราจารย์นายแพทย์ธีระวรัตนรัตน์ค่ะ
กับกรุ๊ปเลือดต่างที่พบเจอว่ามันมีปัญหาที่แตกต่างกัน
คือก่อนที่จะมาพูดถึงเรื่องนี้นะครับ
เขาบอกว่าเรื่องนี้เนี่ยได้รับการตีพิมพ์
ลงในวารสารการแพทย์ระดับโลก
แล้วมีการรับรองความน่าเชื่อถือด้วยนะคุณชิสา

เราก็เลยกล้าที่จะนำข้อมูลเรื่องนี้มาพูดคุยกัน

ก็ได้นำผู้ป่วยที่เคยติดโควิด
จำนวนหนึ่งร้อยยี่สิบเอ็ดคนมาทำการวิจัย
แต่ละคนแน่นอนแล้วฮะคนละกรุ๊ปเลือดคนละกรุ๊ปเลือดอะเนาะ

มากกว่ากลุ่มอื่นถึงหกเท่า

ที่จะทำให้เกิดอาการอักเสบได้มากกว่าเลือดกรุ๊ปอื่น
ดังนั้นเวลาติดเชื้อแล้วก็อาจจะมีอาการเจ็บป่วยมากกว่ากรุ๊ปอื่นนั่นเอง
แต่ว่าการทดลองนี้เป็นการศึกษาในกลุ่มเด็กเล็กนะคะกลุ่มเล็กค่ะกลุ่มเล็กคือหนึ่งร้อยยี่สิบเอ็ดคนเท่านั้นนะคะ
ยังไงก็ตามค่ะถ้าหากว่าในอนาคตมีการศึกษากลุ่มใหญ่ขึ้น
เราก็อาจจะได้เห็นความแตกต่างหรือข้อมูลที่ชัดเจนมากขึ้น
ยังไงก็ตามก็อย่าเพิ่งตื่นตระหนกไป
ก็อย่าไปคิดระแวงตรงนั้นนะคะ
อาจจะไม่ได้หนักหนามากไปกว่าคนอื่นสักเท่าไห
เพราะอย่างที่บอกอยู่ที่บางคนดูแลตัวเองดี

ฝากเตือนกันกับใครที่ชอบเล่นแอปพลิเคชันหาคู่

ใจยุคนี้สมัยนี้มันง่ายใช่ไหมล่ะมันสะดวกใช่ไหมล่ะ
แต่หลายครั้งไอ้ที่ว่าง่ายที่ว่าสะดวก
มันก็แฝงมาด้วยมิจฉาชีพ
ผู้หญิงคนนี้ฮะเธอบอกว่าถูกล่อลวงไปมีเพศสัมพันธ์
เพราะว่าไอ้แอปหาคู่มีคนคนหนึ่งมาหลอกว่าเป็นตำรวจ
แต่จริงแล้วไม่ใช่ตำรวจมีรูปโพฟงโปรไฟล์พวกนี้
ถามคำนึงแล้วมันเหมือนแค่ไหน

มารู้ตัวทีหลังว่าเป็นชู้ กูก็ว่าแสบ
แต่เพิ่งจะรู้ว่าเขาเป็นนอกเครื่องแบบแม่งแสบกว่า
เสื้อไม่มียศรถไม่มีตาเข้าทางเปี่ยวเลี้ยวปาดหน้า
พุ่งออกจากรถกุญแจมือกับวอนนี้ให้หลา
พร้อมกับคำถามสามคำที่ช่างจำนันจา

ชายคนนี้เนี่ยมักจะถ่ายคลิปตัวเองแล้วถ่ายรูปตัวเองลงในโซเชียล

ก็ทำให้ใครหลายคนก็เข้าใจว่าคนนี้ก็น่าจะเป็นตำรวจถูกไหม

ก็ผู้หญิงคนนี้เขาเล่นแอปพลิเคชันหาคู่
เขาก็คิดว่าผู้ชายคนนี้เป็นตำรวจจริง
คนในเครื่องแบบคนดูน่าเชื่อถือ
จนพูดคุยกันมาระยะหนึ่งไว้เนื้อเชื่อใจกัน
ก็เลยมีการนัดพบกันที่บ้านพัก แห่งหนึ่ง ด้วยงานตำรวจท่าน นี้ไม่ได้ใส
ในพื้นที่อำเภอบางบัวทองจังหวัดนนทบุรี ค่ะ
พอไปถึงนะตัวผู้หญิงผู้เสียหายบอกว่า
ถูกคนนี้แหละที่อยู่ในภาพเนี่ยที่เห็นอยู่เนี่ย
บังคับเธอให้มีเพศสัมพันธ์ด้วย
แล้วยังลงมือทำร้ายร่างกายเธอ
สำคัญที่สุดคือกักขังหน่วงเหนียวเธอ

ทีนี้ผู้เสียหายก็แอบติดต่อญาติเพื่อขอความช่วยเหลือค่ะ
เขาก็แจ้งพิกัดเนอะจุดที่เขาถูกกักขังเอาไว้เนี่ยให้ญาติได้ทราบ

เออทีนี้ญาติก็มาตำรวจก็มามาเจอที่บ้านหลังดังกล่าวเลยนะคะ
พบผู้เสียหายอยู่ในอาการตกใจกลัวนั่งร้องห่มร้องไห้เลยค่ะ
เจ้าหน้าที่ก็เลยพาตัวเธอออกมานะคะ
แล้วก็ไปตามหาซิผู้ชายคนนั้นเป็นใคร
นายคนนี้ชื่อว่าวีรพัฒน์เทพธรรมทิพย์อายุยี่สิบเจ็ดปี
คือตอนแรกหลบอยู่ในห้องน้ำไม่ยอมออกมา
แต่ท้ายที่สุดนะคะตำรวจก็ต้องไปเค้นตัวจนออกมาได้ค่ะ
เอางี้ได้ตัวผู้ก่อเหตุแล้วนะ
ก็พามาแล้วเขาบอกว่าไม่ได้เจอแค่ผู้ก่อเหตุอย่างเดียวนี่
นายคนนี้ที่เห็นในคลิปที่ทำว่าเหมือนเป็นตำรวจนะ
ตอนที่ไปเจอตัวเนี่ยยังเจอกับยาเสพติดจำนวนหนึ่ง
พร้อมกับอุปกรณ์การเสพ ค่ะ
แล้วยังมีสิ่งเทียมอาวุธปืนก็คือปืนปลอม
นอกจากนี้ยังมีบัตรที่มีรูปแบบว่า
เป็นตำรวจยศสิบตำรวจตรี
และสิบตำรวจโทอยู่ภายในห้อง

ค่ะจริงแล้วเนี่ยเขาไม่ได้เป็นตำรวจแม้แต่อย่างใดเลยนะ

เป็นครูฝึกรอปภของบริษัทแห่งหนึ่งนะ
แล้วถามว่าทำไมคุณไปทำให้ผู้หญิงเขาเชื่อว่าคุณเป็นตำรวจล่ะ
เขาบอกผู้หญิงเข้าใจผิดเข้าใจผิดคิดไปเอง

ส่วนบัตรบัตรที่เห็นว่ามันมีเป็นยศตำรวจนะคะ
เขาก็บอกว่าทางบริษัทเป็นคนออกให้เขาให้เขาพกเอาไว้เพื่อความปลอดภัย
เอาล่ะสิเป็นอย่างนั้นไป แล้วที่ไปข่มขืนเขาล่ะ
เขาบอกว่าไม่ใช่ข่มขืนไม่จริงเพราะเป็นการยินยอมทั้งสองฝ่าย
ผู้ต้องหา ปฏิเสธทุกข้อหาเลย
มันเป็นสิทธิ์ของเขาไม่ว่าอะไรกัน
แต่อย่างนี้ฮะลองไปตรวจสอบประวัติย้อนหลังของนายคนนี้
เป็นไง พบว่าเคยถูกจับกุมคดียาเสพติดมาแล้วสิบสองครั้ง

แล้วปีหกหนึ่งเคยถูกจับกุมข้อหาพรบคอมพิวเตอร์รวมทั้งหมดสิบสามคดี
โอ้โหไม่ธรรมดาผู้ชายคนนี้นะคะ
ส่วนผู้เสียหายเองเนี่ยยอมรับนะว่าเธอก็คงเสียใจนะคะ
บอกเหมือนกันว่าเธอเองก็คิดว่าเขาเป็นตำรวจจริง

เอาบัตรตำรวจกุญแจมือ หมวกตำรวจปืนชุดเกราะออกมาให้เธอดูอีกอืม
คือทำให้เธอมั่นใจว่านี่คือตำรวจจริง
สอบถามไปยังบริษัทรักษาความปลอดภัยที่ถูกอ้างอิงถึงนะครับ
ทางผู้บริหารก็ชี้แจงว่าเอางี้
เนี่ยนายคนนี้เคยเป็นรอปภของบริษัทจริง
แต่ถูกไล่ออกไปเมื่อเดือนก่อนนู้นแล้ว
และทำงานได้แค่สองสัปดาห์

เขาบอกว่านายคนนี้มีพฤติกรรมที่ไม่เหมาะสมไงเลยต้องเชิญออกไล่ออกว่าง่าย

เรื่องของบัตรประจำตัวบริษัทเนี่ยเขาบอกอย่างนี้ไม่ได้มีส่วนเกี่ยวข้องนะ
แล้วก็ไม่ได้เป็นผู้ออกบัตรให้
ส่วนตัวนายคนนี้ตอนแรกเขาบอกว่าบัตรนั้นได้มาจากทางบริษัทถูกไหม

ก็ใช่ค่ะเราได้ฟังข้อมูลจากทุกฝ่ายแล้วนะคุณผู้ชมพิจารณาเอานะ
เมืองต้นตำรวจแจ้งห้าข้อหาแก่นายวีรพัฒน์ค่ะ

แสดงตนเป็นเจ้าพนักงานและกระทำการเป็นเจ้าพนักงาน
ซึ่งเจ้าหน้าที่นี้นะคะก็เชื่อว่าผู้ก่อเหตุไม่ได้ทำแบบนี้ครั้งแรก
ดังนั้นบอกเลยว่าใครตกเป็นผู้เสียหาย

เนี่ยอภิ ษภัย ของโซ เชียลนะ นะคะ เอาผิดได้เพิ่มเลย
คือในโซเชียลผมว่ามันก็มีอะไรดีแหละ

ผมว่าหลายคู่เขาก็เจอคู่ที่ใช่นะ
ถูกต้องนะคะเพราะฉะนั้นถ้าเล่นแล้วลองตรวจสอบข้อมูลให้ดี

ถูกค่ะอย่าไปหลงเชื่อคำพูดหวานหรือเครื่องแบบดีหรือว่าโปรไฟล์สวยหรู
ค่อยคุยกันไปเพลินนะคะแล้วก็อย่าลืมตั้งสติให้ดีด้วย จริง

เดี๋ยวนี้มันมีการขอสามช่ากับรถไฟบ้างอะ
เออกับรถบรรทุกสิบล้อบ้างล่ะ

แต่มันอันตรายมากมีข่าวที่แบบเสียชีวิตกันก็มีแล้วนะคะ
ล่าสุดเนี่ยมีเด็กไปขอกับรถไฟค่ะ
บอกเลยว่าระวังอาจจะพลาดนะคะ

เนี่ยคุณชนะเห็นครั้งแรกคุณร้องอุทานโอ๊ยออกมาเลย

แล้ววิ่งมาทำไมเนี่ยผมจะบอกให้นะว่าเนี่ย
อาจจะเป็นแสงสุดท้ายของคุณก็ได้นะ

คือรถไฟมาอย่างไวนะคะแล้วก็มาช่วงกลางคืนด้วย
ทัศนาวิสัยอาจจะไม่ดีแหละแต่เด็กกะจะวิ่งมาขอสามชาติสี่ชาติก็ว่าไป
แต่ตอนนี้มันไม่ได้สิคะมันอาจจะได้ฟังธรณีกันแสงแทนนะสิ
อย่างที่เราเห็นเหตุการณ์ในคลิปเนี่ยมีเยาวชนชายสองคน
วิ่งเข้าไปหาที่รถไฟนะเราจะได้เห็นตั้งแต่ตรงนี้เนี่ย
ที่เขาไว้นั่งรอรถไฟถูกไหม วิ่งมุ่งเข้าไปหารถไฟแบบนี้เลยอะครับ
เหตุการณ์เนี่ยเกิดขึ้นที่สถานีรถไฟศรีคิ้วจังหวัดนครราชศรีมานะ
เห็นแล้วต้องฝากเตือนจริงเพราะมันอันตรายเกือบแล้วนะ
เอาจริง ต่อให้คุณไปไม่ถึงรถไฟ แต่ผมจะบอกให้ว่ามันมีแรงดูด ใช่ ค่ะ ค่ะ
ยิ่งรถไฟมันเคลื่อนตัวเร็วมันยิ่งดูดสิ่งที่อยู่รอบข้างเข้าใส่รถไฟ
แล้วเดี๋ยวจะให้เจ้าหน้าที่เนี่ยเรียกตัวเยาวชนที่อยู่ในคลิปมาว่ากล่าวตักเตือนทำประวัติต่อไป
แล้วก็เตือนด้วยแหละพ่อแม่พี่น้องประชาชนใครก็ตามคอนเทนต์ครีเอเตอร์ทั้งหลาย
ถ้าจะทำคอนเทนต์แบบนี้อย่าดีกว่าอย่าหาทำมันไม่คุ้มกับชีวิตถ้ามันผิดพลาดมาแล้วคือมันเรียกคืนไม่ได้
อย่างเยาวชนที่เห็นในภาพเมื่อสักครู่เผลอโดนดำเนินคดีพ่อแม่เดือดร้อนอีก
มาเล่าสู่กันฟังเพื่อฝากเตือนนะครับช่วงนี้น้ำมันมันแพงใช่ไหมแต่ถึงแม้จะลดลงมาบ้างแล้ว
หลายคนก็บอกว่ามันมีอย่างอื่นไหมล่ะที่จะเปลี่ยนแปลงจากไม่ต้องใช้น้ำมัน
เดินได้ไหมปั่นจักรยานได้ไหม หรือยังไงดี หรือ ขี่ม้าแบบน้องคนนี้ครับ
ขี่ม้าอยู่เดินเหมือนรถเลย แล้วในจังหวะนั้นคือรถมันติดไฟแดง
เขาก็เลยเห็นเลยชัดเจนแล้วก็เอามือถือมาถ่ายคลิปนี้เอาไว้
เขาบอกโคตรเท่เลย เท่จริงแหละต้องยอมรับนะ
อะบอกก่อนเลยนายคนนี้ชื่อนายอะไร
นายประเสริฐภูอินวงเป็นนักศึกษาชั้นปีที่สอง
ของวิทยาลัยนาฏศิลป์กาลสินครับ
ใช่แล้วค่ะคือน้องประเสริฐนี่นะ
บอกว่าเป็นคนที่เรียกว่ามีโอกาส
โอกาสดีโอกาสที่ว่าคืออะไร
ได้ไปพบกับพระอาจารย์ที่อยู่วัดป่าไม้แดง
ตำบลเหนือที่จังหวัดกาลสินนะคะ
ไปพบกับพระอาจารย์และพระอาจารย์ท่านเลี้ยงหมา
ม้าเชือกม้าตัวนี้แหละชื่อขวัญชัยอายุสามปี
พระอาจารย์บอกอะประเสริฐเอาไปเลี้ยงหน่อยสิ
เอาไปเลี้ยงม้าตัวนี้หน่อยพระอาจารย์ไม่อยากเลี้ยงแล้ว
เขาก็รับมาเลี้ยงม้าเอาไว้ข้างหอพัก

พอถึงเวลาไปเรียนก็ใช้ขี่แทนรถมอเตอร์ไซค์
เอางี้ละกันนะฮะพอ มาถึงที่หอพัก
ถามว่าเก็บม้าไงคุณล็อกม้าไง
ให้มันไปอยู่ไหนอะถูกไหมมันเป็นมันเป็นสัตว์ตัวใหญ่อะ
จะเอาไปจอดเรียกว่าจอดได้ไหม

เขาบอกว่าเขาก็ผูกเลี้ยงเอาไว้ข้างหอพัก
เจ้าของหอก็ไม่ว่าอะไรเ ช่น เดียวกันกับตอนที่ไป โอ้ ดี
มหาวิทยาลัยก็ผูกเอาไว้กับต้นไม้แบบนี้
แล้วเวลาเราผูกเอาไว้แล้วยังไงมีกุญแจกดปิ๊บปิ๊บไหม ผมตั้งแต่หัดมา

ไม่มีนะแต่ผมจะบอกให้ว่ามันเท่จริง
ลองนึกภาพดูนะสมมุติน้องคนนี้นะ
ค่ะ โอ้ ย ก็ มีแบบ ชวนสาว ไป เที่ยวหรือจะไปส่งนะ
ขึ้นขี่หลังมาเลยน้อง

คนจะเหลียวมองตามแบบไม่ห่างเลยอะ
พาสาวซ้อนหลังไปก็คือควบม้าไปด้วยกัน

ทานอาหารที่เรียกว่าเป็นเมนูเปิบพิษดารก็ว่าได้

ดิฉันว่ามันก็แปลกประมาณนึง

ใส่เข้าไปแล้วก็กินมันสดอย่างนั้นเลยค่ะ
ทุกคนคืออยากกินก้อยขมนะจ๊ะ
ก็เลยสั่งห่านประจำมา แต่ว่าแยกเลือดเนาะ มาจ้ะทุกคนเฮามาใส่เลือดกันเนาะจ้ะ อืม ราดลงไปเลยจ้า นี่แดงๆเลยจ้ะ

สดๆเนาะ แล้วก็ต้นหอมผักชี นี่ แล้วก็ขาดไม่ได้เนาะจ้ะช่วงนี้ เมนูปูฟีเวอร์เนาะจ้ะ กะกราบขอโทษขออภัยคนที่เพิ่นบ่บ่กินดิบนำ
จากคลิปนี้ อ่า ใส่ลงไปเลยจ้า ปู fever เนาะจ้ะช่วงนี้ คนจ้า อืม มาแซ่บๆน้ำกันเด้อจ้า ข้าวเหนียวข้าวเหนียว
อืม อืม กระปูหน่อยจ้ะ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

ดิบใช่ไหมอย่าเรียกว่าดิบเลยครับ มันยังเป็นอยู่ครับ มันยังไม่ตายครับ เรียกว่า ยังไม่ตายเลย
ยังไต่เยอะแยะอยู่เลย ไอ้ตรงนี้ครับเป็นห่วงอย่างหนึ่งเรื่องของสุขภาพนะน้องหมวยนะ
ที่มาเล่าเรื่องนี้น้องหมวยอย่าโกรธพี่นะ เป็นห่วงไม่อยากให้เกิดอาการท้องเสียอืม ใช่
ถูกค่ะ เพราะเขาว่ากันว่าในตัวปูพยาธิเพียบเลยนะครับ มีพยาธิบ้างมีปลิงตัวเล็กๆบ้างเนี่ยค่ะ
ให้ดูกันครับว่ามันมีอะไรบ้าง ใช่ค่ะซึ่งถ้าหากว่าเรากินปู
ตัวที่มันมีพญาติอยู่ข้างในตัวมาแล้วเนี่ยร่างกายของเราไม่สามารถที่จะทำให้สัตว์เหล่านั้น
พญาติเหล่านั้นตายได้นะคะมันก็อาจจะไปฝังแล้วไปกินเลือดกินเนื้อ
กินอาหารในร่างกายของเราเติบโตขยายพันธุ์ต่อไปอีก เราไม่รู้เลยนะครับว่ามันมีอะไรอยู่ในนั้นบ้าง
แล้วพอมันเข้าไปในท้องเราปุ๊บจะบอกแบบนี้ว่า คุณจะไปรู้ตัวอีกที
รวมไปถึงปูนาที่ดองก็แล้วแต่ ครับ
ต้องดูให้ดีจริงยังไงก็ตามอะเราก็อยากจะย้ำให้กินสุก

กว่านะคะ
ก็ว่ากันไปเนอะสายกินแบบนี้นะคะ

มาเรื่องนี้กันบ้างอนละหมานจริงเป็นเรื่องราวความรักของรุ่นใหญ่เขา

เรื่องของเรื่องรักซ้อนรุ่นใหญ่ที่ผมพูดถึง
ก็คือแม่ของลูกเขยไปแจ้งความพ่อตา

งั้นค่อยไล่ไปครับว่าใครเป็นใครบ้างครับ

ไอ้ผังที่ว่าคือผังอธิบาย
ชาร์จความสัมพันธ์ของแต่ละคน

เริ่มที่ยายบีนะยายบีนามสมมุติอายุหกสิบสามปี
ซึ่งเป็นแม่ของลูกเขยมีปัญหากับตาสม
ตาสมนี่ก็นามสมมุติอายุหกสิบเอ็ดปี
คนนี้เป็นพ่อตาของลูกชายยายบี

ยายบีไปแจ้งความกับตำรวจว่าถูกตาสม

เรื่องนี้ก็ไม่ได้ปล่อยปะละเลยนะ
มีเรื่องแบบนี้ก็ต้องมาทำการพูดคุยไก่เกลี่ยแล้วหาความจริงกัน
สุดท้ายฮะไม่รู้คุยกันอีท่าไหน

ก็ต่อรองค่าเสียหายจากหมื่นนึงเหลือห้าพัน
ข้อสรุปที่ห้าพันเป็นค่าทำขวัญ

แต่เรื่องมันไม่จบสิครับ
เพราะว่าฝั่งบ้านของตาสมอะ
ไปตัดน้ำตัดไฟบ้านของยายบีจนเดือดร้อน ค่ะ

ข่าวเราก็เลยไปที่บ้านยายบีนะคะ
อยู่ที่ตะบนท่างามอำเภออินบุรีจังหวัดสิงห์บุรี
บ้านนี้ค่ะยายบีพักอยู่กับลูกชายอยู่กันสองคน นะ เออ
ซึ่งบ้านของยายบีก็อยู่ห่างจากบ้านตาสมแค่สามร้อยเมตรเท่านั้น

แล้วสำคัญก็คือบ้านยายบีเนี่ย
พึ่งพาน้ำไฟของบ้านตาสม

ทีนี้เล่าให้ฟังก่อนแล้วกันว่า
วันเกิดเหตุเนี่ยยายบีเขาบอกลูกชายเขาไม่อยู่บ้าน

ตาสมก็ย่องเบาเข้าบ้านมา

บังคับขืนใจยายบีบอกตอนนั้นพยายามต่อสู้ขัดขืนแล้วนะ

แต่ว่าสู้แรงไม่ไหวก็ปล่อยเลยตามเลย

มันก็เลยกึ่มมึนนะคุณชนะ

อะพอเสร็จสิ้นภารกิจไปแล้วนะคะ
ยายบีบอกตาสมน่ะบอกเดี๋ยวให้ตังค์ห้าร้อยบาท

แต่เอาจริงแล้วตาสมกลับให้แค่หนึ่งร้อยบาท

ยายบีอ้าวไม่พอใจสิไม่เหมือนกับที่คุยกันไว้นี่

ก็เลยไปแจ้งความตำรวจบอกว่าถูกตาสมล่วงละเมิดทางเพศ

เรื่องนี้เนี่ยยายบีเป็นคนเล่าคราวนี้เราให้เกียรติทางตาสมบ้างไหม

ก็ต้องรักษาสิทธิ์ส่วนบุคคลเขาเอาไว้นะ

เป็นเรื่องของล่วงละเมิดทางเพศอะเนาะ
ตาสมบอกว่าจริงเนี่ยตาเนี่ยเข้าหายายบีตั้งแต่ต้นเดือนสิงหาคมแล้ว

ก็ตั้งสี่ห้าครั้งแล้วอะไม่ใช่ครั้งเดียวแต่สมว่างั้นนะ

ตาสมบอกลูกชายยายบีรู้และแต่ละครั้งตาก็ให้นะให้ตังค์ ให้ทั้งยายบีแล้วก็ลูกนั่นแหละ อ๋อ

ตาสมบอกว่าจริงตาไม่อยากตัดหรอกแต่เรื่องที่ต้องตัดน้ำตัดไฟเพราะว่า ตาเนี่ยไม่
ไหวรู้สึกอับอายซะละเกินก็ไม่เหมือนที่คุยกันไว้อะ
อยู่ยายบีเอาเรื่องไปบอกชาวบ้านเขาไปแจ้งความ

รู้สึกไม่พอใจอับอายเสื่อมเสีย

ก็เลยทำการตัดน้ำตัดไฟซะเลย
ใช่นะคะในเมื่อยายบีเขาพ่วงใช้น้ำไฟกับตาสมอะเนาะ
พอทำแบบนี้ตาสมไม่พอใจตาสมเขาก็เลยไม่ให้ใช้เลย
แล้วบอกอีกว่าต่อให้มาขอร้องก็จะไม่ช่วยอะไรอีก
เอางั้นเลยเหรอตาสมจะตัดเยื่อตัดใยกันอย่างนี้เลยเหรอ
เอาแล้วถามหน่อยสิตาสม เรื่องราวทั้งหมดที่มันเกิดขึ้น ค่ะ
เมียเมียตาสมรู้ไหม

เพิ่งมารู้ก็ ตอนที่ พากันมาขึ้นโรงพักนี่แหละค่ะอาจจะเป็นเพราะแบบ ประสาท

เมียตาสมบอกว่าไงคะ บอกไม่สนใจ แล้วก็ไม่ได้โกรธตาสมเลย เพราะที่ผ่านมาเนี่ย ยังไง อ้าว อ้าว ใช่แล้วก็ตลอด มา จนมามีเรื่องเนี่ย
ตัวของภรรยาตาสมเองก็ไม่ได้มีอะไรไม่ได้มีความสัมพันธ์เกี่ยวข้องอะไรกันมานานแล้ว

แล้วก่อนหน้านี้ย้อนไปค่ะยายบีเคยมายอมรับกับเมียตาสมเองด้วยซ้ำ

อ้าว ก็ไม่ใช่ว่าเพิ่งรู้อะดิ เออ ใช่
คือเมื่อรู้กันอย่างนี้แล้วก็อะเอาเลยจ้าตามสบาย

ก็คือเหมือนคำว่าเป็นปัญหาของตาสมนั่นแหละ
คุณไปจัดการตัวเองส่วนเมียก็อยู่ส่วนเมียไง

ไม่ขอยุ่งเกี่ยวอันนี้ก็เป็นความพอใจของบ้านเขาแบบนั้น

แต่ว่าเรื่องนี้เราก็ไม่ได้ว่าจะมาตีแผ่ว่าบ้านไหนทำถูกทำผิดเนอะ

เล่าสู่กันฟังถึงเรื่องราวที่มันเกิดขึ้น

มีพิรุษแต่แค่อยากรู้อะ

แล้วอยากรู้เหมือนกันว่ายายบีจะมีน้ำไฟใช้ไหม

เอ้าเล่าเรื่องนี้บ้างดีกว่า

เมื่อนุษย์นุษย์หรือมนุษย์นี่แหละ

วิ่งหนีสุดชีวิตแล้วเขาจะไปจบที่ยังไงไปดูค่ะ

โหยังกับจรวดมาเลยอะคุณชนะ

แล้วเนี่ยคือเห็นรั้วบ้านแล้วไม่ต้องปรุงเปิดประตูไปแล้ว

หมามันไล่มาไม่ต้องพิษบูหรอกครับ
พันธุ์ไหนก็ตามถ้ามันตัวใหญ่หน่อยนะ ใช่ไหม
ก็หนีนะเป็นผมผมก็วิ่งนะ มันงับมาก็เจ็บค่ะไม่รู้ว่าจะเป็นพิสุนักบ้าด้วยหรือเปล่า
นี่เธอก็หนีสุดชีวิตเหมือนกันเนาะ
ติ๊กต๊อกของคุณราตรีหวังว่าคงจะอยู่รอดดีนะคะ ยังไงก็

ทีมข่าวของเราได้พูดคุยวีดีโอคอลแล้วก็แกโอเค
สบายดีนะ เรื่องเรื่องจริงก็แค่เหมือนกับว่ารู้จักกัน
วันนั้นไปหาเพื่อนบ้านแล้ว รู้จักกันให้รู้จักกับหมา
ไม่ใช่รู้จักกับคนสิรู้จักกับหมา
แล้วเหมือนหมามันหลุดมาพอดีก็เลยต้องวิ่งหนีแบบนั้น
เอ้าแล้วทำไมหมามันหนีมันตามอะ

ทรงมันมาเหมือนวิ่งเห่า จริงมันจริงจังมากไงบางทีเราหมาต่าง
ถิ่นหรือหมาบ้านเพื่อนบ้านเราไม่รู้ใจมันจริงระวังกันแล้วกันเพราะว่าหมู่บ้านอาจจะไม่ใช่พื้นที่ safe zone ค่ะ จริง อะเรื่องนี้กันหน่อยเวลาอกหักแล้วก็
ไปหาสถานที่ที่มันย้อมจิตย้อมใจ สาวคนนี้ ชอบริมทะเล นั่งโง่โง่อยู่ริมทะเลตามเพลงเลย เอาไปดูซิว่าเป็นยังไง ไปทะเลบ้างไปนั่งริมน้ำบ้าง ค่ะ เออ ให้คลื่นมันซัดมา

อกหักครับใช่ไหมกะนั่งเศร้าริมเลอะ อยากจะนั่งสงบจิตสงบใจเงียบ
อแล้วเพลงมาเอาขอฟังเพลงหน่อยได้ไหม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

โอ้โห น่ากินที่สุดเลยค่ะ ใช่ไหมคะคือดูน้ำมันข้นคลักเลยอะค่ะ ทีมงานขอข้าวเปล่าจาน
แล้วก็มีพวกหอยผักเต็มไปหมดเลยนะคะขายอยู่แถวไหนเนี่ยร้านนี้อยู่ที่ตลาดเตาปูน
ถนนประชาราชเขตบางซื่อกรุงเทพนี่เอง บอกเลยว่าเป็นร้านอร่อยร้านหนึ่งในย่านเตาปูน ครับ
แถมราคาสบายด้วยนะคะเพียงแค่ถุงละหกสิบบาทเท่านั้น
ในนั้นมีอะไรแกงคั่วหอยใบชะพูเนี่ย ใส่หอยขมไหม หอยแมงคู่ก็ได้
หอยแคงก็มาผักแน่นเลยครับ ใช่แล้ว
โอ้โหหกสิบบาทอย่างที่คุณชิสาบอกได้ จุกอย่างนี้เลยเหรอ ค่ะ
อยากน่ากินน่ากินน่ากิน คุณผู้ชมฮะวันนี้ไม่อยากให้พลาดกับรายการ เนาะน่ากินจริง
เศรษฐีป้ายแดงพี่ป้องน้องจ๊ะจะพาไปรู้จักกับท่านนี้ก็คือ
ลุงแดงลุงแดงเนี่ยนะฮะขายปลาต้มเข็มครับ

เด็ดเคล็ดลับเป็นยังไงเดี๋ยวได้ติดตามแน่นอน
เพราะปลาต้มเข็มของแกเนี่ยนะมันอร่อย

ไม่ใช่แค่ก้าง ยันหางเลยครับ ละลาย ในปากไม่ต้องเคี้ยว แล้ว เขาบอกว่าสร้างรายได้ดีมากเออ โอ้โฮ กินได้ทั้งตัวเออ เขาบอก
หลักหมื่นต่อวัน แต่กว่าจะมีวันนี้ได้ไม่ธรรมดา

แต่พลิกชีวิตกลับมามีวันนี้ได้

เดี๋ยวจะมาเฉลยในรายการเศรษฐีป้ายแดงนะครับ

ตามไปดูปรากฏการณ์ของเจ้าแม่ร้านโคตรยำห้วยขวาง
เขาทำสถิติมีคิวต่อมากสุดถึงหกร้อยคิวต่อวัน

เรียกว่าเป็นอาณาจักรโคตรยำที่เสิร์ฟน้ำยำสุดนัวสามสูตรด้วยกันนะคะ
ทั้งสูตรยำสูตรนัวสูตรหลวงพระบาง

ใครมากินต้องกินแล้วกินอีกติดอกติดใจ

บอกเลยว่ากว่าเขาจะมีวันนี้ได้ไม่ธรรมดาค่ะ
คุณโบเจ้าของร้านเนี่ยเคยคิดสั้นมาแล้ว
ก็เลยทำให้เกิดปฏิหารพลิกชีวิตเปิดร้านยำอันโด่งดังนี้ได้
ส่วนใหญ่ใครที่ไปไหว้เทพองค์พระพิคเนธและหลายเทพที่นั่น

คุณก็ไปบ่อยดิฉันเจอคุณแถวห้วยขวางอยู่บ่อย
อย่างนี้แต่ถ้าใครอยากจะรู้เรื่องราวความสำเร็จของคุณโบ

ติดตามได้ในรายการเศรษฐีป้ายแดงเย็นนี้

ดูก่อนรวยก่อน
เออห้วยขวาง มันของอร่อยเยอะเคยไปแหละ ค่ะ ค่ะ
ไม่ต้องไม่มีใครว่าอะไรคุณก็เคยไป

ไปติดตามกันเลยในช่วงของสบัดข่าวเด็ก
สบัดข่าวเด็ก

Giây phút em gặp anh là em biết em si tình, tình tình tình toan toan tình toan tình mình tình tan tan.
เอ้ยโอ้โหท่าเต้นอืออืออืออืออืออืออืออือ

จังหวะได้จริงแค่จังหวะสนุกก็เต้นพลิ้วได้แล้ว
หนูน้อยคนนี้เป็นเด็กผู้ชายนะจ๊ะแต่ว่านำเต้นหน้าห้องเต้นโชว์ให้เพื่อนดูเลย

ปุ๊บน้องก็เต้นโชว์ได้สบายเลยค่ะ

โอ้ยเอวดีเหลือเกินพ่อคุณ
มีอีกหลายคลิปให้เราได้อมยิ้มกันแล้วก็ชื่นชมความสามารถของเด็ก
อนาคตดีเป็นนักเต้นไปเลย ดีนะ
ถ้าชอบแบบไหนก็พัฒนาสนับสนุนส่งเสริมให้ถูกจุดไป
ใช่ถ้าชอบเรื่องของการเต้นก็เต้นไป
ถ้าชอบดนตรีเราก็ต้องไปเรียน เรียนดนตรี
ถูกแต่ว่าอย่าไปเผลอหลับไม่อย่างนั้นอาจจะโดนแบบนี้ค่ะ

เพื่อนเอ้ยเมื่อกี้ยังนั่งคุยกันอยู่เลยเพื่อน

เออก็นั่นน่ะสิแกล้งเพื่อนอะไรอย่างนั้นน่ะ
เอาจริงนะผมก็เป็นแบบนี้แหละไม่ได้ว่าผมหลับนะ

ก็ไม่ได้เป่าหรอกแต่ผมให้เพื่อนเป่าแล้วผมก็นั่งร้องไห้

คุณเป็นตัวประกอบฉากสร้างอารมณ์
เวลาเพื่อนเราหลับเราก็จะแกล้งเขาประมาณว่า
เพื่อนไม่น่าเลยเพิ่งคุยกันอยู่เมื่อตะกี้นี่เอง

แล้วเวลาเพื่อนหลับหลับจริงจังนะ
เขาหลับแบบฟันลึกเลยทีเดียว
ไอ้หนูท่านี้ยังโอเคแต่ถ้าก้มหน้าเมื่อไหร่แล้วก็
น้ำลายยืดน้ำลายย้อยเลยนะครับ

เคยครับ เคยเห็นเพื่อนนะฮะน้ำลายยืดน้ำลายย้อย
โดนล้อเป็นไอ้ย้อยอย่างนี้ อายเขาอีก สมัยเด็ก
ก็นั่นแหละสิเรื่องราวสมัยเด็กมันมีเยอะแยะมากมาย
ค่ะแต่คลิปนี้ก็ดูกันขำสนุกสนานเนาะเพื่อนแกล้งกันนะเนาะ
คุณผู้ชมฮะเดี๋ยวเราจะได้ติดตามกัน
คือยังได้อีกสักหนึ่งเนาะ ไปดูพลังความสามารถที่บอกว่าทรงพลังกันหน่อยนะ
หนูน้อยอนุบาลคนนี้บอกว่าฮึกเหิมจริง

เอเนอร์จี้มาจากใจอินเนอร์แรงมากอะ

ดูผมกลัวกลับบ้านไปจะเจ็บคงเจ็บคอไหมอะ

ก็ดีขอบคุณคุณผู้ชมด้วยคลิปน่ารักให้
คุณผู้ชมเห็นว่ากว่าจะเป็นดาวมันไม่ง่ายเลยค่ะ
และย้ำเรื่องเวลานะฮะในวันพรุ่งนี้กับคู่กัดสะบัดข่าวในวันจันทร์ถึงวันศุกร์
ขยับเวลานิดนึงนะใช่เจอกันเร็วหน่อยบ่ายสองครึ่ง
ใช่ค่ะก็มาเจอกับคุณชนะชิสาและคุณจูด้งด้วยนะคะ

สามารถรับชมกันแบบสดๆได้ทางไทยรัฐทีวีช่อง สามสิบสอง ครับ